มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สระบุรีนะครับ
ผมเชื่อว่าใครที่ได้ยินข่าวนี้นะครับ
ก็คงสะเทือนใจค่ะนะว่าโอ้โห

อะไรเลยทั้งที่ตัวเองก็เป็นรอปภของโรงพยาบาลแท้
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เปิดเผยเหตุการณ์
ในโรงพยาบาลหนองแคร์จังหวัดสระบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืนกว่านะครับของคืนวันที่สามสิบมกราคมที่ผ่าน
ลูกสาวของผู้ตายเนี่ยเข้ามาร้องเรียนขอความเป็นธรรม
นะครับอ่าที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับพบว่ามีแท็กซี่คันหนึ่งเขาขับมาจอดนะ
เพราะว่าเขาเนี่ยมีอาการหัวใจกำเริบเฉียบพลันโชเฟอร์แท็กซี่
วันนี้เขารู้ตัวเองเขาขับมาที่โรงพยาบาล
แต่พอมาถึงโรงพยาบาลปรากฏว่าเขาวูบแล้วก็ฟุบลงตรงนั้นนั่นแหละ
มคนที่เดินมาเนี่ยเป็นรอปภของโรงพยาบาลนะค่ะเดินมาเห็นแล้วว่าเขาล้มอยู่
นอนอยู่ด้อมมองมองปรากฏว่าแทนที่จะช่วย ก้มลงไปหยิบ
เอากระเป๋าสตางค์ของเขาไป แล้วก็ถ้าดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ
จะเห็นได้เลยว่าคนขับรถแท็กซี่เนี่ย
มาถึงโรงพยาบาลเวลาประมาณเที่ยงคืนสามสิบเจ็ดนาที ครับ
หลังจากนั้นประมาณหนึ่งนาทีเปิดประตูลงจากรถแล้วก็หมดสติ
ล้มลงข้างรถของตัวเองแล้วก็ไม่ถึงหนึ่งนาที
รอปภคนนี้มาถึงที่รถนะคะดังนั้นถ้าหนึ่งนาทีที่คุณมาถึงอะ
เขาฟุบไปแค่แป๊บเดียวไปแค่หนึ่งนาทีถ้าคุณอุ้มเขา
เอาเขาเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเขารอดนะคะ คือมันคือลานจอดรถของโรงพยาบาลแล้วอะ
โรงพยาบาลหนองแคร์จังหวัดสระบุรี คือแค่หนึ่งนาทีก็เดินไปเจอเขาแล้วอะค่ะ
คือพอเอาทรัพย์สินของเขาไปแล้วเนี่ยแล้วเดินหนีไปแล้วนะ
นู่นฮะตอนเช้าครับรอปภชุดใหม่มาฮะ ถึงมาเจอเอ้า
มีใครมานอนอยู่ตรงนี้ลานจอดรถแล้วไปตรวจสอบเสียชีวิตแล้วนะครับ
คนที่เป็นโชเฟอร์รถแท็กซี่ที่ท่านเห็นในภาพวงจรปิดเนี่ย
ชื่อว่านายชายากรช้างศรีอายุสี่สิบเก้าปีนะครับ
ลูกสาวเขาก็ไปร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวที่จังหวัดสระบุรีนะครับ
เพราะว่าพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยอ่าพ่อเนี่ยอ่า
เสียชีวิตหลังจากได้รับแจ้งแล้วก็มาตรวจสอบนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดในโรงพยาบาลพบเหตุการณ์อย่างที่เห็นเนี่ย
แต่ว่าทีนี้คดีมันไม่คืบนะครับคดีมันไม่คืบนะ
อ่าที่สุดแล้วก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาเป็นหลักฐานนะครับ
วันนี้มีความคืบหน้าของเรื่องนี้นะครับโดยทางตำรวจสพนแคร์นะครับ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะ ลูกสาวของผู้ตายชื่อว่านางสาว
อุรชาช้างศรีอายุยี่สิบห้าปีทำงานเป็นพนักงานธนาคารแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่นะครับ อ่าบอกว่า อ่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
คือบีดาของตัวเองเนี่ยนะก็มีอาการโรคหัวใจกำเริบเฉียบพลัน
นะพยายามจะไปโรงพยาบาลแล้วในคืนวันนั้นแต่ไม่มีคนช่วยนะครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้เธอติดใจหลายอย่างนะ
นอกจากรอปภของโรงพยาบาลไม่ช่วยแล้วปล่อยให้พ่อเธอนอนตายอยู่เนี่ยนะฮะ
หลังเกิดเหตุได้รับพวงหลีดจากโรงพยาบาลเพียงแค่หนึ่งอันเท่านั้น
ค่ะนะไม่มีบุคคลใดของโรงพยาบาล
มาแสดงความเสียใจเลยนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่สามสิบมกราคมนะครับ
ก็เลยตัดสินใจมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนนะครับ
นางสาวอุรชาบอกว่าวันเกิดเหตุกลางดึกคืนวันที่สามสิบมกราคม
พ่อออกจากบ้านพักในอำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรี
เพื่อมาขับรถแท็กซี่รับจ้างตามปกติ แล้วพ่อก็มีอาการแน่นหน้าอกจากโรคหัวใจกำเริบ
รีบขับรถจะไปหาหมอที่โรงพยาบาลหนองแคร์ ปรากฏว่าถึงลานจอดรถหน้าโรงพยาบาล
กำลังจะลงจากรถพ่อล้มฟุบนอนนิ่งอยู่ตรงนั้น
จนเช้าถึงเวลาเปลี่ยนผลัดรปภชุดใหม่เข้ามา ถึงมาเห็นว่าพ่อนอนแน่นิ่งอยู่ที่ลานจอดรถ
แล้วก็แจ้งแพทย์ให้มาช่วยเหลือแต่ว่าพ่อเสียชีวิตไปแล้ว
ซึ่งเธอบอกว่าไม่ยุติธรรมที่พ่อของเธอต้องมาตายแบบนี้
หลังจากนั้นเธอไปขอดูกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลก็เห็นเหตุการณ์อย่างที่ท่านผู้ชมเห็น
ก็คือมีรอปภคนหนึ่งเดินมาเห็นพ่อแล้วแต่ไม่ยอมช่วย
วนมาแล้วก็ เอากระเป๋าสตางค์ของพ่อไป ซึ่งคาดว่าในกระเป๋าสตางค์นั้นต้องมีเงิน
ซึ่งอาจจะมีเงินค่างวดรถประมาณหนึ่งหมื่นบาทด้วย
อยากถามไปยังรอปภคนนั้นว่าตอนนั้นคิดอะไรอยู่ทำไมไม่ช่วยพ่อ
หากอ้างว่า คิดว่าพ่อนอนหลับ ทำไมไม่ปลุก
เพราะมันผิดวิสัยอยู่แล้วคนไม่น่าจะมานอนอยู่ตรงนั้นตรงลานจอดรถ
มันถูกต้องแล้วหรือไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับใครอีก
ขณะนี้สภาพจิตใจของครอบครัวย่ำแย่มากเนื่องจากพ่อเองก็เป็นเสาหลักของครอบครัว
แล้วก็มาจากไปแบบกระทันหันไม่ทันได้ร่ำลา
ยังไม่ทันที่คนเป็นลูกจะได้ทดแทนบุญคุณคนเป็นพ่อได้อย่างเต็มที่เลย
มาได้ดูคลิป เราถึงได้เห็นว่าเขาเดินไปนะแต่เขาไม่ได้รับการช่วยเหลือ ไม่ได้ให้การช่วยเหลือกับพ่อของเรานะตอนนั้น หนูก็คิดว่าถ้าเขาช่วยนะตอนนั้นจริงๆอะพ่อหนูน่าจะไม่เสียชีวิตแบบนี้ไงคะมันเจ็บใจตรงนี้พี่ถ้าเอาไปแล้วมาช่วยอะมันก็ยังรู้สึกดีกว่านี้
แต่ว่าทีนี้เหมือนแบบหนูไม่รู้ว่าหนูคิดในแง่ลบหรือเปล่าว่าเอาไปแล้วปล่อยให้ตายแบบนี้หรือเปล่า
เพราะเอาไปแล้วปล่อยเลยไม่ได้มีการแจ้งหรืออะไรแบบนี้ค่ะ

ยังไม่ทันได้ดูแลอะไรอย่างนี้ก็เลยค่ะมันก็เสียใจตรงนี้มันเร็วไป
ยังไม่ได้ตอบแทนยังไม่ได้ทำหน้าที่ที่มันดีกว่านี้เลยอย่างนี้ค่ะยังไม่สมบูรณ์เลย
และตำรวจก็ได้มีการออกหมายจับรอปภที่อยู่ในคลิปภาพแล้วก็ควบคุมตัวได้แล้ว
รอปภก็อ้างว่าคิดว่าเป็นคนเมานอนอยู่
แล้วก็บอกว่าไม่ได้ไปขโมยของอะไรที่ตัวเขา

ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีนะคะ
เดี๋ยวมาว่ากันเรื่องของรอปภในคลิปนะ
มาดูทางการแถลงข่าวของโรงพยาบาลน้องแคร์กันก่อน

ซึ่งก็มีลูกสาวมีพี่สะพ้ายของผู้เสียชีวิต
มาร่วมสังเกตการณ์การแถลงข่าวของโรงพยาบาลหนองแคร์ด้วย
ในแพทย์บัณฑิตยืนยงสุวรรณรักษาการผู้มนุยการโรงพยาบาลหนองแคบอกว่า
ทางโรงพยาบาลรู้เรื่องก็ได้ปฏิบัติตามข้อกฎหมาย
รวมถึงมีการชนะสูตรพลิกศพของผู้เสียชีวิต
สาเหตุการเสียชีวิตก็คือหัวใจวายเฉียบพลัน
แล้วก็ได้มีการส่งมอบหลักฐานให้กับตำรวจ
รวมถึงให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในเหตุการณ์ไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนด้วย

ไม่ได้มีเจตนาปกปิดให้เรื่องเงียบ
รอปภคนนี้อ้างว่าคิดว่าเป็นคนเมาแล้วหลับอยู่
ก็เลยไม่ได้ช่วยแล้วก็ปฏิเสธด้วยว่าไม่ได้ลักทรัพย์สินไป
แต่โรงพยาบาลบอกว่าพิจารณาแล้ว
เห็นว่ารอปภคนนี้ยังไงก็ถือว่ามีความผิด
เพราะละเลยไม่ให้การช่วยเหลือทั้งที่สามารถช่วยได้
แล้วก็มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมด้วย
พฤติกรรมไม่เหมาะสมก็คือไปยุ่งเกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้ป่วยหรือผู้เสียชีวิต

ทางวินัยเป็นการลงโทษร้ายแรงก็คือไล่ออกทันที
ซึ่งจริงแล้วรอปภคนนี้เพิ่งเข้าเป็นพนักงานทดลองงานของโรงพยาบาลได้แค่ไม่ถึงสองเดือนนะคะ
แล้วก็ยังไม่ได้รับการบรรจุเต็มตัว
โรงพยาบาลชี้แจงว่าตามปกติแล้วนะคะในแต่ละเวรจะมีรอปภคนเดียว
ในวันเกิดเหตุมีรอปภสองคนนะแต่ว่าอีกคนเป็นรอปภพี่เลี้ยง
เพราะคนนี้ทดลองงานอยู่ไงก็เลยมีรอปภอีกคนนึงเป็นรอปภพี่เลี้ยง
แต่ว่าอยู่คนละจุดรอปภอีกคนเนี่ยไปอยู่ประจำจุดด้านหลังของโรงพยาบาล
จริงแล้วถ้ามีเหตุการณ์ผิดปกติอะไรรอปภจะแจ้งทางโรงพยาบาลได้เลยทันที

แต่คุณก็ต้องแจ้งไงว่าพี่เนี่ยเห็นคนนอนเมาหลับตรงร้านจอดรถเนี่ยเอาไงดี
ไม่ใช่ไปปล่อยเขาไว้เฉยแบบนี้ค่ะ

โรงพยาบาลบอกว่าจุดที่พบผู้เสียชีวิตนะคะเป็นจุดอับสายตา
ไม่เห็นแล้ววันเกิดเหตุคนไข้เยอะ
แต่ว่าหลังจากนี้จะกำชับให้รอปภตรวจเช็ค
ไม่ว่าจะเป็นรถที่เข้ามาจอดรถคันไหนมีความผิดปกติก็ต้องรีบแจ้ง
ก็จะมีมาตรการแก้ไขเพิ่มเติมด้วยโดยเฉพาะจุดที่เป็นจุดอับของทางโรงพยาบาล
ยืนยันว่าโรงพยาบาลมีมาตรการอบรมการช่วยเหลือเบื้องต้นให้กับรอปภ.
มีการอบรมทุกปีทางรอปภที่มาพบศพก็ปฏิบัติตามขั้นตอนที่อบรมทุกอย่าง

ดังนั้นจากนี้ไปก็ขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะสอบสวนหาข้อเท็จจริง
ทางโรงพยาบาลยอมรับว่ารอปภของโรงพยาบาลบกพร่องในหน้าที่จริง
ทางโรงพยาบาลก็ทำได้แค่ลงโทษทางวินัยรอปภคนนี้ก็คือไล่ออก
ส่วนการเยียวยาตอนนี้โรงพยาบาลกำลังเสนอเรื่องขึ้นสู่คณะกรรมการในการพิจารณานะคะ
ว่าเข้าหลักตามมาตรา สี่สิบเอ็ด พรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ปี สองพัน
ว่าด้วยการช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ผู้ที่ได้รับผลจากการบริการทางการแพทย์หรือไม่
ตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่นะคะว่าเข้าข่ายจะได้รับการช่วยเหลือเยียวยาตามกฎหมายนี้หรือเปล่า
เพราะว่าจริงแล้วตัวผู้ตายยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการรักษาของโรงพยาบาล
ไปเสียชีวิตอยู่ที่ลานจอดรถโรงพยาบาลเนี่ยค่ะเดี๋ยวรอสักสองสามเดือนถึงจะรู้ผล
ส่วนการช่วยเหลือเบื้องต้นโรงพยาบาลก็เป็นเจ้าภาพงานศพและมอบเงินทำบุญ ห้าพัน บาท
คืออย่างแรกเนี่ย โรงพยาบาลยืนยันว่าณวันนั้นเนี่ย
รวมถึงมีพฤติกรรมที่ ไม่เหมาะสมก็คือเรื่องของทรัพย์สินเนาะ
โรงพยาบาลได้จัดการดำเนิน ตามระเบียบวินัยเบื้องต้น
อันนี้เป็นความรับผิดชอบที่ที่โรงพยาบาลทำณวันเกิดเหตุเลย
คือสอบถามแล้วเนี่ยเบื้องต้นเขาบอกว่าเขาคิดว่าเมาหลับ นะครับ
ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยเขาปฏิเสธหมดเลย
คงต้องขึ้นอยู่กับทางคดีครับว่าได้ความคืบหน้าอย่างไร
คือไม่ได้คิดว่าเป็นคนป่วยที่จะแบบอาจจะเสียชีวิตได้ก็เลยไม่ได้เข้าไปช่วย
อันนี้ผมตอบแทนเขาไม่ได้เนาะเพราะว่าเป็นความคิดเขา
สิ่งที่เขาพูดคือเขาคิดว่าเมาหลับแค่นั้น
คือมันเป็นจุดอับที่คนอาจจะไม่ค่อยเห็น
แต่โชคดีที่กล้องวงจรปิดเห็น
ก็เลยเห็นคนคนนี้ว่าโอ้โหพฤติกรรมเนี่ยมันแย่จริงนะ
คือเรื่องนี้ไปเหมารวมกับคนที่ทำอาชีพรอปภไม่ได้ ค่ะ
แต่ต้องถ้าจะด่าก็ด่าคนนี้คนเดียวใช่ไหม
เพราะคนนี้มันมีปัญหาเรื่องยาเสพติดอะไรด้วยไง
คือต่อให้ทำอาชีพอะไรมันก็คงจ้องไปก่อเหตุแบบนี้อยู่เรื่อย
เป็นมิจฉาชีพในอาชีพสุจริตนะครับ
คือหลังจากฟังทางโรงพยาบาลแถลงข่าว
ลูกสาวของผู้ตายบอกว่าก็รู้สึกดีขึ้น
เพราะว่าโรงพยาบาลก็พยายามที่จะรับผิดชอบแล้วก็ช่วยเหลืออย่างเต็มที่
อย่างเช่นเรื่องการยื่นเอกสารขอเยียวยา
ซึ่งไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรทางครอบครัวก็พร้อมยอมรับนะ
ส่วนเรื่องคดีความนะครับ พันตำรวจเอกฉัดธวัฒน์วงวาด
ภูมิกับการสพนแคร์บอกว่าหลังจากที่ได้หลักฐานต่าง
ขออนุมัติศาลออกหมายจับ ซึ่งเห็นชัดเจนว่าผู้ต้องหาคือนายพัศวุฒิ
ขอเยือกกลางอายุยี่สิบห้าปีรอปภในกล้องวงจรปิด
แล้วก็ติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ โดยคุมตัวมาสอบสวนแล้ว
จากการตรวจค้นร่างกายตอนไปจับกลุ่มตัวเนี่ย เจอยาบ้าติดตัวอยู่หนึ่งเม็ด
ตรวจปัสสาวะมีปัสสาวะสีม่วงก็เสพยาเสพติดแน่นอนนะครับ
แล้วก็สันนิษฐานว่ายาบ้งยาบ้าเนี่ยก็คงได้จากที่ลักขโมยกระเป๋าสตางค์เข้าไปนั่นแหละ
แล้วก็เอาเงินไปซื้อยาบ้านะครับ แล้วที่บอกว่าไม่ได้ขโมยไม่ได้ลักทรัพย์สินเขาเนี่ย
ที่ไม่ได้ช่วยเพราะคิดว่าคนเมานอนหลับเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่ไปเจอกระเป๋าสตางค์ของผู้ตายตกอยู่ในร่องน้ำของโรงพยาบาลฮะ
นายพัฒวุฒิก็เลยจำนวนต่อหลักฐานยอมรับสารภาพว่า
ขโมยกระเป๋าสตางค์เข้าไปจริงแล้วก็เอาไปทิ้งที่ร่องน้ำ
ในกระเป๋าเนี่ยมีเงินอยู่เก้าร้อยบาท อืม ตำรวจแจ้งข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืนนะครับ
แล้วก็เรื่องของการมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในความครอบครอง
แล้วก็เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งก็คือยาบ้า
เนี่ยนะคือ ต้องการแค่หาเงินไปซื้อยาบ้าหรือต้องการแค่เอากระเป๋าสตางค์ของเขาเอาทรัพย์สินเขาเนี่ย ค่ะ
แต่ทำให้คนตายไปคนหนึ่งครอบครัวครอบครัวหนึ่งต้องสูญเสียพ่อสูญเสียเสาหลักครอบครัวไป
นี่ไม่สนใจเลยว่าใครจะเป็นใครจะตายใครจะเดือดร้อนยังไงก็ไปขโมยของเขานะคะ